เราไปต่อกันที่เรื่องของน้องหมาปอกคอเขียว
คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานผมเล่าไปแล้ว
ที่บอกว่ามันไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกิน อะไร เลย มันกระโดด ลงมาจากรถเจ้าของที่ไปเติมน้ำมัน
แล้วก็รอเจ้าของแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของไปรับไม่ยอมกินข้าวกินปลา
รอแต่คนมารับนะฮะล่าสุดแม่ค้าขายโจ๊กรับไปดูแลก่อน
แต่ว่าถ้าเจ้าของตัวจริงมาพร้อมส่งคืนให้นะครับก็มีคนดูแลเนอะ
ป้อนข้าวป้อนน้ำไปก่อนแล้วกัน นะฮะน้องหมาปลอกคอเขียวที่พลัดตกจากรถหลงทาง
กับเจ้าของที่ปั๊มน้ำมันปรทที่ตำบลอ่างแก้วอำเภอเขาโพจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานเนี้ยเราเสนอข่าวไปแล้ว ตอนนี้เจ้าของตัวจริงยังไม่ติดต่อไป
รับตัวน้องหมากลับไปแต่ว่าตอนนี้นะฮะเขาไปเจอแม่ค้าขายโจ๊ก
ใจดีนี่พาไปดูแลกันก่อนละกันเพราะมีเพื่อนหมาด้วยจะได้ไม่เหงาเนอะนะครับ
โดยนายประกิจบุญเนียมแล้วก็นางอุบลชื่นชื่นบานครับเป็นสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นอาชีพคนขายโจ๊กหน้าโรงเรียนโคกพุษา
อยู่ที่อำเภอโพทองนะครับรับไปเลี้ยงก่อนตั้งชื่อให้แล้วคือเจ้ากาแฟ
อาจจะสีดำเหมือนกาแฟเนอะก็เลยชื่อกาแฟไปก่อนนะฮะ

เล่าให้ฟังอีกทีว่ามีเจ้ากาแฟเขามีการนำเสนอข่าวนะ
วันหลงอยู่ในปั๊มน้ำมันไม่ยอมกินข้าวกินปลา
รู้สึกสงสารขึ้นมาอยากดูแล
ก็เลยชวนสามีนี่แหละนะขับรถไปดูที่ปั๊มซิ
ไปดูซิว่าเป็นยังไงพอขับไปปุ๊บน้องหมาเดินมาหาเลย
ท่าทางสนิทสนมคือมันก็จะไปดมอะนะ เออดูดู หน้าตามันน่าเอ็นดู
เชื่องนะครับก็เลยบอกพนักงานร้านสะดวกซื้อว่าจะพาหมาไปเลี้ยงเองได้ไหม
แต่ถ้าเจ้าของตัวจริงมาเนี่ยก็ยินดีบอกเขาเขาจะไปส่งคืนให้นะครับ
ขณะที่นางชมพู่บอกว่าหลังจากที่ดูข่าวก็ขี่รถจักรยานไปที่ปั๊มไปแวะซื้อกาแฟ
หมาก็วิ่งมาหาเหมือนกันนะเขาก็เอ็นดูก็เลยซื้อไก่ย่างให้กินก่อน
กลับมาเล่าให้กับนางอุบลสองสามีภรรยาขายโจ๊กฟังก็เลยพากันไปรับตัวไปเลี้ยงนะครับ
สามีภรรยาก็นำเจ้ากาแฟไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะให้นอนอยู่หน้าประตูบ้านกับหมาที่เลี้ยงไว้สองตัว
เจ้ากาแฟก็เป็นมิตรกับหมาที่ที่เลี้ยงไว้นะก็ติดตามนายประกิตมากเลยชอบกระโดดขึ้นรถ
ไปขายโจ๊กก็จะไปนอนเฝ้าด้วยนะนะโดยเจ้าของก็จะรับคืนได้
ถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของถ้าต้องการจะรับคืนหรือคุณผู้ชมรู้จักเจ้าของ
ติดต่อไปที่สองสามีภรรยาคู่นี้
ถ้าไม่มีใครไปเลี้ยงดูเขาเองก็จะเลี้ยงดูเจ้ากาแฟต่อไป เพราะเขาหลงรักมันเรียบร้อยอืม
กระดิกหางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กกันไปแบบนี้ดิ ก็ดูมันน่ารักมากเลยอะ